ช่วงค่ำเมื่อวานค่ะมีคนที่เขาข้ามสะพานลอยบริเวณปากซอยพหลโยธินสี่สิบแปดแถวแถวบางเขนกรุงเทพ
มีใครก็ไม่รู้อะค่ะเอารูปเหมือนรูปวางหน้าศพของผู้เสียชีวิตไปวางเอาไว้บนสะพานลอย
คือคนก็ตกใจคือเอาจริงเขาก็ไม่ได้กลัวผีกลัวอะไรหรอกนะ
เขาแค่สงสัยว่าเอามาวางไว้แบบเนี้ยพี่อุ๋ย

ใช่ค่ะคนที่ข้ามสะพานลอยเขาก็งงเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูที่กรอบรูปตรงนี้นิดนึงนะคะ
เป็นรูปที่ระบุว่า
ชื่อนายยี่ตาคำ ชาตะ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
มรณะสิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
คือศุกร์ที่แล้วมีพวงมาลัยมีขวดน้ำดื่มที่เปิดฝาเอาไว้ด้วยนะ
แล้วมันค่ำแล้วอะค่ะคนที่ข้ามสะพานลอยก็งงก็ตกใจอะค่ะ
คือสี่ทุ่มครึ่งมีแม่ค้าคนนึงเขาเก็บร้านเก็บอะไรเสร็จนะ
เขาเดินขึ้นมาดูเขาบอกว่าเออเนี่ยที่เดินขึ้นมาดูไม่ใช่อะไรนะ
มีคนข้ามสะพานลอยแล้วก็ไปถามพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นว่ารู้ไหม
มีใครเอามาวางเห็นไหมว่าเออทำไมต้องมาวางตรงนี้เลย
เลยขึ้นไปดูหน่อยว่าอ้าวมีจริงเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กัน
เราก็เลยส่งแซคนัทวินนักข่าวของเราไปสำรวจสะพานลอยดูหน่อยนะคะ
ปากซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด ค่ะ รูปที่เขาเห็นกันเมื่อคืน
ตำรวจสนบังเขนเก็บไว้แล้วเอาไปไว้ที่โรงพักแล้วค่ะ
ตำรวจก็บอกว่าประสานติดต่อญาติให้มารับคืนไป
ทีมข่าวก็เลยคุยกับแม่ค้าด้านล่างสะพานลอยเพิ่มเติม
แม่ค้าก็บอกว่าคนข้ามสะพานลอยพอข้ามไปข้ามมาแล้วเห็นแม่ค้า
พ่อค้าแถวเนี้ย ทุกคนเดินมาบอกหมดเลยอะ
มาบอกเดินมาถามว่าทำไมมีรูปคนเสียชีวิตอยู่บนสะพานลอย
พี่รู้ไหมว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงพ่อค้าแม่ค้าเลยช่วยกันโทรแจ้งกู้ภัย
แล้วก็ขึ้นไปดูทุกคนก็บอกว่าไม่ได้กลัวเรื่องผีเรื่องอะไร
อะไรสักอย่างไม่ได้กลัวเรื่องอาถรรพ์อะไรหรอกนะคะ
แต่แค่สงสัยและเป็นห่วงว่าทำไมถึงเอาภาพของผู้เสียชีวิต
มาวางไว้ในลักษณะแบบนี้
ที่สงสัยไม่ได้สงสัยอะไรนะ สงสัยว่าเอามาวางทำไม
ใครเป็นคนมาบอกว่าเป็นคนมาวาง
คนข้างเคียงคุยกันเขาก็รู้แล้วคุยกันแป๊บเดียว
ข่าวมันแป๊บเดียวคนแถวนี้ก็รู้กันหมดแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าใครมาวางแค่นั้นแหละก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครเอามาวาง
พอขึ้นไปดูแล้วเป็นยังไงอยู่มุมตรงไหนนะ
หัวมุมตรงนี้ขึ้นไปดูก็ไม่มีอะไรเฉย
ไม่ได้ว่าน่ากลัวอะไรเพราะเราไม่ได้ไปทำอะไร
แค่ไปดูเฉยเฉยแต่คนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาตกใจ
แล้วเขาคงไปแจ้งพวกมูลนิธินั่นแหละ

ภรรยาของผู้เสียชีวิตเป็นชาวเมียนมาค่ะ
มารับภาพของผู้เสียชีวิตคืนแล้วที่สอนอบางเขนนะคะ
คือด้วยความที่ว่าพอจัดงานศพกันเรียบร้อย
ที่วัดไผ่เหลืองที่นนทบุรีญาติญาติก็คุยกันว่า
ให้พี่สะพ้ายเก็บรูปที่วางไว้หน้าโรงศพนะ
รูปของผู้เสียชีวิตเอาไว้ตั้งใจจะเอาไปให้ญาติ
แต่เผลอลืม ไม่รู้ไปวางไว้ที่ไหนแล้วหายไปเลย ครับ

แต่สุดท้ายมีญาติมารับกลับไปแล้วนะคะ
ทีนี้ค่ะเรื่องในลักษณะแบบนี้เป็นความผิดตามกฎหมายนะคะ
ตามพรบรักษาความสะอาดตำรวจก็ต้องเปรียบเทียบปรับ
คนที่เอาภาพไปวางนะคะแล้วก็คืนรูปภาพให้กับทางญาติญาติไปค่ะ